ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะดักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
ได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาพบกับเรานะคะ สวยแซ่บซ่านะคะ ในทุกวันศุกร์แบบนี้
รับรองเลยว่าจะซอกแซะให้ถึงใจเลย
ว่าแต่วันนี้เนี่ยผู้ชายในฝันของเรานะคะ ก็คือน้องไทม์ไทยนั่นเอง มันเลิศ

พูดเลยว่าสาวๆเนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าชอบแล้วก็รอชิม

ที่จะไปชิมเนี่ย ไปชมดูดิคุณพี่เอาไวรัสมาติดน้องปะเนี่ย นะคือเราต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนนี้มีแต่คนดราม่า เรื่องความรักเนี่ยดราม่าเยอะมากเลย เข้าไปใน ตลอดเลยอะเออหึ เหรอ
เลื่อนฟีดแล้วปวดหัว ไอ้ปวดหัวขนาดนี้มันเล็กไปหรือเปล่าต้องขยายไหมมันก็เลยปวดหัวคือมัน

เรื่องความรักแบบล้มแปลวกันหมดเลย

เรื่องความรักมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
หรือถ้าวุ่นวายขนาดนี้เนี่ยเข้าประเด็นเลยไหม เข้าประเด็นเลยดีกว่าในช่วงนี้ค่ะ ประเด็นประจันบานอะอะอะ ดี ดีค่ะ ประเด็นประจันบาน เปิดประเด็นประจันบานวันนี้
บอกได้เลยว่าเจ็บจี๊ดอย่าบอกใคร หากใครได้เจอนี่คงอยากจะกรี๊ดสัก สามสิบแปด ตลบ เดียนอยากรู้จริงๆว่าระหว่างถ่านไฟเก่ากับมือ
ที่สามอะไรน่ากลัวกว่ากัน แต่ถ้าจะให้พูดนะไม่

นะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้อง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในพื้นฐานของความซื่อสัตย์นะคะ
แล้วก็แบบไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันก็จะไม่มีปัญหาใช่ค่ะ
คุณพี่พูดได้แบบดีมากเลย
โอ้โหวันนี้นะคะ เราไปดูโพลกันดีกว่าว่า
ระหว่างถ่านไฟเก่ากับมือที่๓

เขาเคยมีช่วงเวลาที่ดีต่อกัน
แล้ววันหนึ่งเนี่ยคือเขามาคบกับเราแล้ว
คนนี้แหละที่เข้ามาเนี่ย

ทำให้แบบถ้าในกรณีถ้าเลิกก็ไม่ดีฝังใจ
เข้ามาอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีผลในชีวิตผู้ชายเราหรอก
ใช่ และอันดับสองนะคะก็ คือ ค่ะ
มือที่สามหรือตัวละครใหม่นั่นเอง

แล้วมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วมีความแตกต่างกับเรา

ก็นี่ไงล่ะมันก็เลยแบบว่าน่ากลัวนะตัวละครใหม่อันนี้
เข้ากันได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้แต่คือแบบคุณตื่นเต้นอะ
แล้วถ้าเขาถ้าคุณให้ความสนใจกับสิ่งใหม่อย่างนี้
มันทำให้ความรักของเราไปต่อกันไม่ได้ของเราก็ต้องจบ
ทั้งที่คุณกับของใหม่อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้นะ

อินไหมแต่อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ

มันทำให้ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย

เพราะว่าถ้าอดีตเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ประสบการณ์

แต่ถ้าเกิดว่าใหม่มาก็อย่าแบบว่าหวั่นไหว
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของชีวิตคู่ของคุณนะ
ถ้าสมมุติมีแบบนั้นเข้ามาจริงคุณก็อย่าไปโทษมือที่สามอย่างเดียว
คุณก็ต้องดูด้วยว่าคนของคุณหวั่นไหวหรือเปล่า
ถ้าหวั่นไหวง่ายแล้วอยู่ชีวิตคู่กันไปก็ต้องคอยระแวง
ก็ให้เขาไปเถอะอย่างนั้น นะคะ

จะต้องบอกว่ารักมันต้องแบบรักกันอะรักกันมาก
แล้วหมั่น คอย ให้เกียรติแล้วก็เอาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีเหตุมีผลถ้าเกิดว่ามีปัญหาปัญหาอะไรก็หันหน้าเข้าหากันนะคะสำหรับนางเอกอย่างพี่เนี่ยนะ มันก็ต้องดูแลความรักแบบทนุถนอมพี่เออย่างดีที่สุดนะคะ อะไร ให้เกียรติกัน ใช่ ค่ะ โอ้โหเราสองคนนะคะมีวิธี
ง่ายที่จะทำให้ความรักของเราไม่สั่นคอน
ไม่ว่าจะเจอถ่านไฟเก่าหรือว่ามือที่สาม
ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มันดีอยู่เสมอนะคะ
เพราะว่าเราไม่ควรที่จะบอกว่าโอ๊ยเป็นแจ๋วอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำอาหาร แล้ว หน้ามัน ถูกหัวฟู
ไม่เอาเราต้องทำให้เราสวยตลอดเวลา

ข้อที่สองค่ะดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกัน
พูดคุยกันคือบางทีเนี่ยการเป็นแฟนกันบางทีมันก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทและรู้ใจกันทุกเรื่องใช่ไหม
บางทีเราก็หมั่นคอยถามเขาบ้างว่าวันนี้ทำงานเป็นยังไงเหนื่อยไหมเจออะไรมาบ้าง
เราพูดคุยกันใส่ใจซึ่งกันและกัน
ชอบอันนั้นเหรอเราใส่ใจซื้อของมาให้ทำอาหารเตรียมขนมอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ และข้อสุดท้ายนี้แบบว่า โอ้โห พูดเลยนะว่าต้องมีเลยนะคะ ค่ะ
ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์นะคะ มันสำคัญมาก ๆ เลย สำหรับชีวิตคู่มันเป็นเกราะป้องกัน และเป็นวัคซีนป้องกันไม่ให้ใครมาย่ำไก่ ชีวิตของ เรา ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องความรักนะคะไม่มีใครรู้อนาคตแล้วก็ไม่สามารถเดาอะไรได้นะคะแต่เราเลือกที่จะทำดีที่สุดกับปัจจุบันได้และดูแลความรักของเรานะคะให้ดีที่สุดได้ค่ะ
ที่สำคัญอย่าทำตัวไม่ดีเพื่อประชดใครอะไรอย่างนี้นะ

สุดท้ายแล้วอ่ะข้อเสียทุกอย่างมันอยู่ที่เราแล้วก็มันเป็นโปรไฟล์ของเราด้วยนะว่าเฮ้ยคนนี้แบบเราได้ยินข่าวคือเรื่องอะไรพวกนี้มันเร็วใช่ไหมถ้าเราจะไปทำตัวไม่ดีอะไรอย่างนี้เจ้าชู้อะไรอย่างนี้
มันเครียดอะเราเราหยุดก่อนได้ไหมเรื่องนี้มันแบบมันไม่จบอะค่ะใช่ไหมคะมันต้องล้วงลึกเยอะอะแต่ช่วงหน้าเนี่ยเราต้องไปล้วงลึกคนนี้ละ

นี่ก็เรื่องความรักนะคะจบลงก่อนแล้วกันแต่ช่วงหน้าค่ะเราไปพูดคุยกับหนุ่มในฝันของเราในวันนี้ค่ะน้องไทม์ไทยช่วงหน้าค่ะ
ชอบ